เป็นเหตุระทึกค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถ
แล้วก็มีถังแก๊สถังบรรจุแก๊ส
ในรถด้วยปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ตำบลแม่เหี่ยเนี่ยคุณดูสิในรถคันนี้
โอ้โหชาวบ้านเนี่ยตกอกตกใจเลยนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยงานป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลแม่เหี่ย
พร้อมด้วยรถดับเพลิงแล้วก็รถพยาบาลรีบเลยค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพอไปถึงเกิดเหตุนะ
กไก่มมสี่สามสามสองนครสวรรค์
สภาพคือมีร่องรอยความเสียหายแบบนี้
กระจกด้านหลังแตกนะคะจากแรงอัดจากแก๊สภายในรถ
ก็เลยทำให้กระจกมันแตกละเอียดเลย
ประตูรถมีร่องรอยได้รับความเสียหาย
แล้วก็ภายในรถมีอุปกรณ์เสียหายบางส่วน
นอกจากนี้ยังพบถังแก๊สขนาดเจ็ดกิโลกรัม
แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับประกอบอาหาร
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำถังแก๊สออกมาจากรถ
ไปตรวจสอบวาวหน่อยนะคะ
เบื้องต้นยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ
แต่ยังไม่ทราบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
เราไปสอบถามเจ้าของรถก็คือนายสืบศักดิ์โพรัง
ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกไฟลวกตามร่างกาย
กู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ตัวเขาเป็นพ่อค้าขายขนมตามตลาดนัด
ก่อนเกิดเหตุขับรถกลับมาจากขายของ

ตรงบริเวณสามแยกอุโมงโบสถ์วารีประธาน
ถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
แต่เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์ของรถมันเกิดดับ
สัญญาณไฟเขียวจึงรีบสตาร์ทรถ
เป็นจังหวะเดียวกันกับเกิดแรงระเบิดภายในรถ
เสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะแต่เคราะห์ดีมาก
ตัวเขาสามารถประคองแล้วก็ตั้งสติได้
พยายามประคองรถขับเข้าจอดข้างทาง
แล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่มีแค่ของขายแล้วก็ถังแก๊สอะครับ อ๋อคือขายของแล้วก็บรรทุกถังแก๊สไหมครับพี่เนาะ อ๋อแล้วอยู่ๆมันระเบิดเลยหรือว่ายังไงครับ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจต้องทำต่อนอกจากสอบปากคำคนขับรถคันนี้แล้ว
ก็คือต้องส่งรถคันนี้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
ว่าสาเหตุการเกิดระเบิดมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ